ว่าเมื่อไหร่ที่เธอว่างนี่นะคะมองไปหน้าบ้านได้
เลยแถวคนจะมาจีบเนี่ยยาวเป็นเยอะแยะเลยนะคะแล้วเมื่อ
วานนี้ค่ะมีโอกาสได้ไปเจอกับสาวไอซ์คุณผู้ชมเขามาเตรียมความพร้อมสำหรับแคมเปญวันพิเศษ
เหล่าขาชอบรอคอยได้เลยนะคะก็เลยอัปเดตชีวิตหน่อยรวมไปถึงรวบตึงทุกเรื่องเลย

โสดสวยแซ่บขนาดนี้ยังครองความโสดไว้เหมือนเดิมหรือเปล่า
หรือว่ามีหนุ่มมาดูแลหัวใจแล้วไม่บอกพวกเราหรือเปล่า
งานนี้สาวไอซ์ก็ตอบตามภาษาสาวฮอตค่ะบอกว่า

แต่เห็นว่าตอนนี้พี่แจ๊คกาดอกจันทร์ไว้เลย

เป็นหนึ่งรุ่นพี่นะคะซึ่งก็ต้องขอศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ
ยังไม่พร้อมจะเรียกว่าแฟนค่ะ
มันก็มีบ้างแต่ยังไม่ไม่อะไรยังยังไม่มีอะไรมากที่จะต้องอัปเดตเพื่อนของเพื่อนไปเกินกว่านั้นสามเดือนใครก็จะมาบอกว่ายังอะไม่จำเป็นละมาแฟนเปิดยงนี้ไม่จำเป็นละมาแฟนเปิดยงนี้ รู้สึกแบบว่า spark กับคนที่แบบรู้สึกแบบคิดเลขเก่งหรือทำตัวเลขหรือเป็นแบบ businessman อะไรเงี้ยใช่ป่ะเพราะว่าเราขาดตรงนั้นนั่นเอง
รู้แหละว่ามนุษย์เราเนอะมันก็คงแบบว่าหาสิ่งที่เติมเต็ม
อีกแนวหนึ่งที่เราแบบเออรู้สึกชอบก็เป็นแบบเดิมๆก็คือแบบนักธุรกิจแหละอะไรเงี้ย แสดงว่าคุยมานานแล้วนะ เพราะเธอบอกว่าถ้าแบบสามเดือนนี้ไม่มา
หรอก ไม่เหมือนพี่แจ๊คเลยวันเดียวก็บอกแล้ว คุณผู้ชมนอกจากนี้ค่ะสาวไอซ์ก็เผยอีกหนึ่งความภูมิใจนะในฐานะเธอบอกว่าเธอเป็นลูกเนี่ย เมาไปอีกแล้ว
ตั้งใจจะสร้างบงสร้างบ้านให้ครอบครัวเห็นบอกว่าทุ่มเงินเกือบสี่สิบล้านบาทเออ สร้างบ้านให้คุณพ่อคุณ แม่ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เธอมอบให้กับครอบครัวค่ะ เฮ้ย ทำบ้านเห รอ
จริงเป็นที่ที่ซื้อไว้นานมากแล้ว ห้าหก ปี
แต่ไม่เคยคิดว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรตอนแรกอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเออก็สร้างเองอยู่เองละกัน
ก็สามสิบสี่สิบอะไรอย่างนี้
พอเกิดโควิดขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าหลายคนแหละคิดได้ว่าแบบ
เฮ้ยจริงสิ่งสำคัญที่สุดคือแบบเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่นานแค่ไหน
เราควรจะแบบให้เวลากับครอบครัวมากที่สุดอะไรอย่างนี้
สวยเก่งทำงานตัวเป็นเกลียวขนาดนี้ไม่แปลกหรอกค่ะ

ใช่จะยกมือไหว้เป็นดิฉันก็ไม่ไหวนะคะ